การมาเยือนประเทศไทยของนายแดเนียล รัสเซล
ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้
ก็เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐครั้งที่ห้า
ซึ่งถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐ
ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรหลังจากการรัฐประหาร
แต่ว่าสหรัฐยังคงมองไทยเป็นพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคค่ะ
โดยเฉพาะความร่วมมือทางด้านความมั่นคง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชัยรัฐถมยา
ที่เพิ่งจะให้การรับรองเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา
ประจำประเทศไทยคนใหม่มาประจำการ
หลังจากที่ว่างเว้นไปเป็นเวลาเกือบหนึ่งปี

สหรัฐยังคงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีต่อประเทศไทยหรือไม่
หลังจากที่มีประเด็นในเรื่องของสิทธิมนุษยชน
การค้ามนุษย์และการกลับเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตย
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐที่มีอยู่หลากหลายมิติ
ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในช่วงหลังจะสะดุดลงไปบ้าง
แต่ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องต่างให้ความเห็นตรงกันว่า

ยังคงมีความจำเป็นต่อสหรัฐในภูมิภาคครับ
สหรัฐได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนหลังรัฐประหาร
ที่ต้องการให้ประเทศไทยกลับเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุด
ท่ามกลางกระแสต่อต้านสหรัฐของคนไทยบางกลุ่ม
เกอรี่โพลิงผู้อำนวยการฝ่ายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา
ของศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์และการต่างประเทศของสหรัฐ
ซึ่งทำหน้าที่วิเคราะห์และวิจัยให้กับรัฐบาลสหรัฐ
ในการประกอบการยกร่างนโยบายต่างประเทศ
โดยระบุว่าสหรัฐยังคงมองไทยเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสต

ถึงแม้จะมีความตึงเครียดในความสัมพันธ์

แต่ตอนนี้มีแนวโน้มดีขึ้น

เฉพาะการซ้อมรบคอบราโก ซึ่งถือเป็นความร่วมมือ
ที่ประจำการระหว่างการรัฐประหารทั้งสองครั้ง

การเมื่อกลางปีที่ผ่านมาบอกว่า การซ้อมรบร่วมคอบราโกมี

และยังคงต้องดำเนินต่อไป
มุ่งพิสูจน์ที่เป็นเรื่องเป็นยังสุดอากุธ
มันมามาสงครามมาก
ด้านลุมวิธีไม่เงิน
จากเรื่องที่นั้น
โดยเป็นต้น

พันเอกวอลตันเชื่อว่าสหรัฐสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารให้แข็งแกร่งขึ้นได้
โดยไม่ขัดต่อความเชื่อของสหรัฐในการส่งเสริมประชาธิปไตย
ใน ยู เอส response to the coup. They feel like um, uh, the U S military should have been.

เมื่อกะจุบัตรุ่งไทยคงยิ่งมาไทย

และสหรัฐอเมริกาที่ผมพูดกับคนที่อยู่ในวาชิงตัน
คงคิดว่าเราต้องการต่อไปต่อไป
กลับไปมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนในอดีตสามารถทำได้
แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายประการ

ที่พูดเกิดวิ่ง

ผ่านสินค้าย
มาเยือนของนายแดเนียลรัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในครั้งนี้
ถือเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ภายใต้ข้อจำกัดของกฎหมายสหรัฐ
และแสดงให้เห็นว่าไทยยังคงมีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ของสหรัฐในภูมิภาค
ชัยรัฐถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน